ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของคุณป้าคำแงงสุวรรณะอายุห้าสิบห้าปี
อยู่ที่ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ถ้าท่านยังจำกันได้นะครับตอนที่เป็นข่าวเนี่ยโอ้โห ผมเองก็ตกใจ
คือช็อกอะฟังแล้วรู้สึกว่าคือมันถึงขั้นต้องควักลูกตาออกมาเลย
คือลูกเนี่ยบอกว่าคุณป้าคำแงงไปซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร
เพื่อรักษาอาการปวดขามาดื่มก็ดื่มไปเดือนหนึ่งก็ดีขึ้นนะ
อาการปวดขาเนี่ยก็เลยไปซื้อมาอีกขวดหนึ่ง
คราวนี้ตอนที่เซลล์เอามาขายเอามาแนะนำเนี่ยเอาบอกเอาป้าเป็นต้อ
เห็นดูตามันเอ๊ะเป็นต้อมองไม่ค่อยชัดหรือเปล่า
อาจจะป้าบอกก็ไม่รู้ล่ะเป็นต้อหินหรือต้อกระจกก็ไม่รู้
แต่เซลล์เนี่ยบอกว่าใช้หยอดตาเลยป้า

แล้วตอนหลังเนี่ยที่ป้าแบบแสบร้อนมีอาการจนต้องไปโรงพยาบาล
แล้วหมอต้องควักตาออกเนี่ยถามไปยังเซลล์เนี่ย

นี่คือเซลล์สองคนมาที่บ้านแล้วก็หยอดให้ดู

ซึ่งตอนหยอดคนเสื้อชมพูที่โดนหยอดเขาก็พูดนะคะว่า
มาแล้วแสบแล้วเริ่มแสบแล้วเขาก็แสบเหมือนกันนะ
บอกพอพออะไรอย่างนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้หน่อยที่เซลล์มายืนยันกับป้าว่ามันหยอดได้จริงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เข้าแล้วแสบแล้ว เส้นนี้ไปที่ไหนทางคนเรา มันเป็น อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว เพิ่นอยากได้หลักฐานหมอ ครับเข้าแล้วเข้าแล้ว ก็คือพูดง่ายๆนะอย่างผมว่านะมัน มันเป็นเคสแรก คือมันเป็นคนแรกเลยนะ จ้า
ตั้งแต่บริษัทเปิดบริษัทมารักษาคนมา
เนี่ยจั่งก็คือลูกสิหยอดประจำ ก็มีเครื่องเครื่องก็สิหยอดประจำเนาะ
หยอดทางเทื่อสองมื้อหยอดเทื่อหนึ่ง
ก็บ่ได้หยอดเลี้ยงมือดอกกันหยอดก็ได้ ครับ จังจังลูกเนี่ย
เนี่ยตอนนี้คือคืออาการแสบแสบที่แรกแป๊บเดียว
เพราะว่าหยอดประจำแบบที่แรก เดียว ครับ
เชื้อมันเยอะ มันก็จะแสบนานหน่อย
นี่แหละเวลาเราเช็ดเนี่ยพยายามคือเราต้องมีหลักฐาน
ไปยืนกับเขาเออผลตรวจของเขาออกมาโอเคเป็นเพราะของเราจริงๆเนี่ย

คือเมื่อสักครู่นี้ที่ดูเนี่ยขนาดเซลล์หยอดกันเองยังแสบอะ
ยังขอสำลีหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้วขอสำลีเช็ดหน่อย
อีกคนยังอ้างบอกอ๋อเชื้อมันเยอะมันก็แสบหน่อย

อันนี้เป็นคลิปที่เขามาพบป้าหลังจากที่ไปหาหมอมาแล้วแล้ว
บอกว่าตาติดเชื้อหยอดไปหกครั้ง
หลังจากที่หมอ อักเสบตาแดงจนติดเชื้อเยื่อตาทะลุ
หมอต้องบอกว่าต้องผ่าตัดเอาดวงตาข้างขวาออกแล้วนะป้า

ใช่คือถ้าถึงสมองเนี่ยถึงชีวิตแน่นอน

โอ้โหตาขาวมันกินตาดำเข้าไป

พอโทรไปแจ้งที่เซลล์ที่มาขายเนี่ย
ที่บอกให้แม่หยอดได้เนี่ยก็กลับมาแล้วก็มาหยอดให้ดูอย่างนี้
และนั่นคือตอนที่คุณคุณป้าโดนควักลูกตาออกไปแล้ว

หยอดแล้วมันแสบจังมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นหมอว่าใช้ได้
ทีนี้ก็ต้องมาถามหาเรื่องความรับผิดชอบกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ก็มีลูกชายของคุณป้านะครับ
ที่ได้เปิดคลิปเสียงที่เซลล์มาแนะนำให้แม่หยอดตาเนี่ย
อ้างชื่ออาจารย์หมอ ว่าเป็นคนอบรมแนะนำให้ลูกค้าให้หยอดตา
เพื่อรักษาต้อเนื้อในตา
อาจารย์หมอที่ปรึกษาของบริษัทเนี่ย ท่านก็บอกว่า ต้อหินต้อเนื้อ พอหยอดแล้วมันจะหดเข้ายกเว้นต้อกระจก มันจะไม่ละลายได้ แต่หยอดแล้วมันจะ มันจะรู้สึกดีขึ้น แต่มันบ่ละลาย
คือเรียนมาเนี่ยคือเพิ่นสอนตลอด ไม่ให้โฆษณาเกินความเป็นจริงแต่อยู่ในกรอบเพิ่นก็บอกตลอด
อ่าเนี่ยชื่อใครถูกพาดพิงถึงก็ ออกมา ชี้แจงกันเอาเองนะตอนแรกก็สงสัยกันว่าเอ๊ะตกลงนี่เซลล์ขายเองแนะนำแบบนี้เอง มาครบเลยนะ คะ
เพื่อหวังยอดขายให้ได้เยอะๆหรือว่าบริษัทเขาอบรมเขาแนะนำมา ฟังคลิปเสียงนี้แล้วเซลล์เขาอ้างยันบริษัทเลยนะ ว่ามีอาจารย์หมออะไรอะ อ๋อ อาจารย์หมอที่ปรึกษาให้ให้พูดชื่อไหม แนะนำให้ไปบอกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่จริงๆ search Google นี่ก็ขึ้นขึ้นผลงานคุณหมอเยอะเหมือนกันนะคุณหมอที่ปรึกษาที่ว่าเนี่ย เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุณหมอเขาออกมาชี้แจงของเขาเอง นะให้
กับทาง นางคำแงงนะฮะบอกว่าใช้ได้มีแพทย์ยืนยันว่าใช้ได้นะครับ หยอดตาเพื่อรักษา ต้อเนื้อในตาได้เป็นคลิปเสียงที่ลูกของนางคำแงงบันทึกเอาไว้ระหว่างเซลล์ขายเนี่ยไอ เครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยนะฮะที่เอามาขายเนี่ย อืม
ได้มาพบที่บ้านเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ฝ่ายกฎหมายของบริษัทนะครับของเครื่องดื่มสมุนไพรแห่งนี้นะครับ
ก็ได้บอกกับครอบครัวของนางคำแงงว่า

แต่การจะเยียวยาให้เนี่ยต้องมีความเห็น
มีใบรับรองจากแพทย์มาก่อนว่า
ตาของนางคำแงงที่บอดแล้วต้องควักออกเนี่ย
บอดด้วยสาเหตุอะไร ถ้ามันเกิดจากยาตัวนี้ ถ้ามันเกิดจากสมุนไพรตัวนี้โอเค ไอ้นั่นเนี่ยได้เลยครับสคบจ่าย ป้าล้านหนึ่งทางบริษัทจ่ายอีกล้านหนึ่งเป็นสองล้าน คือมาบอกแต่ว่าหนึ่งคือเราต้องมี

หนึ่งสาเหตุจากอะไรสาเหตุจากยาตัวนี้ก็ให้เขาระบุออกมา
นอกจากนี้นายพิทักษ์ก็บอกด้วยนะคะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นแค่การมาเยี่ยมเฉย
ไม่ได้มีการตกลงเยียวยาอะไรจากตัวแทนบริษัทเลย
ซึ่งทางครอบครัวก็คุยกันแล้วค่ะว่าจะไม่เป็นฝ่ายเรียกร้อง
แต่จะให้ทางตัวแทนบริษัทนั่นแหละที่เข้ามาพูดคุยว่าจะเยียวยาให้เขายังไง ผมเองยังไม่อยากที่จะเรียกร้องอะไร จากจากจากตรงนี้ครับผมก็คืออยากจะให้ทาง ผู้ที่ เกี่ยวข้องอะครับที่เป็นบริษัทเองหรือว่าเป็นพนักงานเซลล์เองครับ ออกมาที่จะมา
พูดว่าจะชดใช้ในลักษณะอะไรอย่างนี้ดีกว่า ครับผมในเรื่องของตาเทียมผมก็อยากจะสอบถาม ว่าสิทธิของคุณแม่ในการรักษา ปกติของทางโรงพยาบาล มีสิทธิ์รับสิทธิอะไรได้บ้างก่อน
โดยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้นี่แหละ
ทางครอบครัวของคุณป้าคำแงงเนี่ยก็มีการนัดเจรจากันที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นกับทางบริษัท
โดยบอกว่าถ้าเจรจาไม่เป็นที่ยอมรับได้ทางครอบครัวจะไม่คุยอีกแล้ว
ส่วนเรื่องคดีอาญาก็ขอให้ตำรวจดำเนินการตามหน้าที่
เพราะว่าส่วนตัวติดใจกับพฤติกรรมของเซลล์
มาขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้
ที่แนะนำสรรพคุณดิบดีเลยว่าทำอันนั้นได้รักษาอันนี้ได้
แถมมีการเอ่ยชื่ออาจารย์หมอเป็นมั่นเป็นเหมาะ
ชื่อดรที่เป็นผู้แนะนำเซลล์อีกทีด้วย
รวมถึงเรื่องของการหยอดตาเนี่ยว่าตกลงแล้วเป็นพฤติกรรมอวดอ้างเกินจริงหรือเปล่า
คือประเด็นเรื่องของว่าคุณป้าคำแยงตาบอดด้วยสาเหตุอะไรอันนี้
เดี๋ยวก็ต้องรอหลักฐานที่ทางแพทย์พิสูจน์
แต่ที่แน่เลยก็คือไอ้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้
มันผ่านออยในฐานะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ไม่ใช่รักษาโรค
มันดื่มไม่ได้เอามาหยอดตา
แต่เนี่ยเซลล์เองก็บอกว่ารักษาโรคได้
เซลล์บอกด้วยว่าบริษัทเนี่ยรักษามาตั้งหลายที
อันนี้ผิดวัตถุประสงค์แล้วอันนี้ผิดแน่อยู่แล้ว
ตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเขาออกหมายเรียกไปแล้ว
เซลล์สองคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยต้องมาพบตำรวจ
เพื่อให้ข้อมูลนะจะได้ขยายผลกันต่อว่า
ตกลงเนี่ยมันเป็นความผิดของใคร
เพราะต้องมีคนรับผิดชอบไงตาขวาเขาต้องควักไป